กับภารกิจช่วยเหลือ สิบสาม หมูป่าที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ซึ่งนำมาเป็นผลงานที่ยิ่งใหญ่ฝากไว้ในแผ่นดินนี้
สวัสดีอาจารย์นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ใช่แล้วครับท่านผู้ว่า ณรงค์ศักดิ์โอสถธนาธร เป็นข่าวหน้าหนึ่ง
ทุกฉบับเมื่อเช้าวันนี้ หัวข่าวบอกว่าผู้ว่าหมูป่าสิ้นใจแล้ว
ในวัยห้าสิบแปด ป่วยเป็นมะเร็งลำไส้ ท่านผู้ว่านรงศักดิ์
กล้าหาญเด็ดเดี่ยว และมุ่งมั่น ในฐานะของผู้ว่าราชการจังหวัด
และในฐานะเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์กู้ภัยกู้ชีวิต
เด็กนักฟุตบอลทีมหมูป่า ที่ติดถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
เมื่อเดือนกรกฎาคมปีหกหนึ่ง ห้าปีมาแล้วนะครับ
แต่ว่าผมเชื่อว่าทุกคนยังจำเรื่องนั้นได้
ช่วงเวลาสองร้อยกว่าชั่วโมงสิบเจ็ดวัน
กับการปฏิบัติการคราวนั้น
เป็นภารกิจที่หนักหน่วงมาก
เครียด เหนื่อย
เพราะมีสิบสามชีวิตที่ติดถ้ำเป็นเดิมพัน
ในการตัดสินใจแต่ละขั้นแต่ละก่อน
ท่านผู้ว่านรงศักดิ์ได้โชว์ศักยภาพ
โชว์ความสามารถเฉพาะหน้าเฉพาะกิจให้ได้เห็น

ในช่วงวิกฤตการณ์ที่สับสนแบบนั้น
ผู้นำในการแก้ปัญหาในฐานะผู้บัญชาการเหตุการณ์
ควรจะทำงานยังไง
ควรจะตัดสินใจยังไง
เรื่องไหนควรเข้มเรื่องไหนควรผ่อนปลน
เพื่อบริหารความเครียด และแรงกดดันของทีมงาน
ที่เป็นอาสาสมัครหลั่งไหลมาจากไหนต่อไหนเต็มไปหมด
เกือบทุกอริยบทสีหน้าแววตาของผู้ว่านรงศักดิ์
ยามที่นั่งแถลงข่าวออกโทรทัศน์บอกเล่าความคืบหน้า
นั่นแหละคือภาพจำที่อยู่ในความคิดคำหนึ่งของคนไทย

วันต่อวันที่ผ่านพ้นไปคือภาระหนัก ของผู้บัญชาการเหตุการณ์
อย่าลืมนะครับว่าช่วงเวลานั้น
ท่านผู้ว่าต้องเผชิญหน้าอยู่กับความพลุกพล่าน

ทีมงานอาสาสมัครจากทั่วสารทิศ ทั้งคนไทยและต่างชาติ
หลั่งไหลไปสู่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ต่างทีมต่างเสนอวิธีการ
ต่างทีมต่างเสนอแผนการ

ถ้าผู้บัญชาการเหตุการณ์ไม่เด็ดขาด
ไม่หนักแน่นในการบริหารจัดการหน้างาน
มันจะเกิดความสับสนและคุมกันไม่ได้
และไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรตามมา
นั่นคือศักยภาพและความสามารถในเชิงบริหารของผู้ว่านรงศักดิ์
ที่อยู่ในความทรงจำของคนไทย
สุดท้าย สิบเจ็ด วันของมหาภารกิจ
ก็จบลงด้วยเสียงชโยโหร้อง ความสำเร็จ
เมื่อทีมนักบอลสิบสามหมูป่า
ถูกทยอยนำออกมาจากถ้ำถ้ำส่งโรงพยาบาล
แล้วก็สู่อ้อมกอดของคนเป็นพ่อแม่และครอบครัว

วันที่ ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่เดินทางมาถึง
เป็นความสำเร็จในการกู้ภัยออก อวดสู่สายตาชาวโลก
วันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมหกหนึ่ง
ผมได้เขียนบทกรอนคารวะทีมกู้ภัย
ออกรายการขีดเส้นใต้นี่แหละครับ
ผมเขียนว่าเรียกได้ว่าเป็นมหาภารกิจ
ปฏิบัติการช่วยชีวิตที่ติดถ้ำผ่านเส้นทางยุ่งยากวิบากรรม
สิ่งที่ทำมิอาจเลี่ยงจะเสี่ยงภัย
เหนื่อย เครียด และกดดัน
วันต่อวันแอบซ่อนความอ่อนไหวถ้าผิดพลาดจะส่งผลประการใด
จึงมีเสียงถอนหายใจในเนื้องาน
ในที่สุดส่งหมูป่าไปหาหมอ
ให้แม่พ่อรอรับกลับสู่บ้าน
เหล่าแม่ทัพก็อำลาจากหน้างานฝากตำนานเป็นต้นแบบให้แอบจำ
ภารกิจโหดหิน เสร็จสิ้นแล้ว
มีคำสั่งสลายแถว ออกจากถ้ำ
คืนกลับสู่หน้าที่ที่เคยทำเหลือแต่ความทรงจำถ้ำนางนอน
สำหรับตัวผู้ว่านรงศักดิ์
สิ่งที่เกิดขึ้นกับท่านในช่วงเวลานั้น
คือทำในสิ่งที่คนไทยออกอาการงง
เพราะในช่วงเวลาที่อยู่ระหว่างการกู้ภัย
ยังคาราคาซัง ก็มีคำสั่งจากกระทรวงมหาดไทย
ย้ายผู้ว่านรงศักดิ์ จากจังหวัดเชียงรายไปเป็นผู้ว่าจังหวัดพะเยา

มันเกิดอะไรขึ้น ไม่มีใครรู้
แต่ตัวท่านผู้ว่านรงศักดิ์
ท่านสงบนิ่งในท่าทีไม่หวั่นไหว ไม่ท้อถอย
ก้มหน้าก้มตา ทำหน้าที่ผู้บัญชาการเหตุการณ์
อย่างจริงจังและต่อเนื่อง
เพียงแต่ว่าก่อนจะย้ายไปเนี่ย
ท่านบอกขอทำงานภารกิจที่คาราคาซัง
กับการกู้ภัยทีมหมูป่าให้สำเร็จ

คือภารกิจส่งลูกหลานสิบสามชีวิต คืนให้พ่อแม่อย่างที่บอกแล้ว
คำสั่งย้ายผู้ว่านรงศักดิ์คราวนั้น
ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลยครับ
ผมก็เขียนกลอนขึ้นมาอีกชิ้นหนึ่งถึงผู้ว่านรงศักดิ์ในประเด็นนี้

ใต้วันที่หกกรกฎาคมหกหนึ่ง

ผมได้มีโอกาสเจอผู้ว่านรงศักดิ์
ซึ่งท่านย้ายมาเป็นผู้ว่าปทุมธานี
เจอกันใน ภารกิจของมูลนิธิกาญจนบารมี
ที่ผมร่วมเป็นกรรมการอยู่
ท่านผู้ว่านรงศักดิ์ ขอบคุณ
และบอกผมว่าประทับใจกับบทกลอนที่
เขียนถึงท่าน ในวันนั้น
ซึ่งวันนั้นผมก็ได้ทราบเพราะเห็นว่า ท่านผอมลง
ก็ได้ทราบว่าท่านป่วย เป็นมะเร็งลำไส้
แล้วก็จากไป เมื่อวานนี้
วันนี้เพื่อลำลึกถึง ลูกผู้ชายชื่อนรงศักดิ์

กรอนบทนั้น ที่เคยเขียนถึงท่าน

เพื่อคารวะท่านในวันนี้
ลูกผู้ชายอยู่ที่ไหนได้ทั้งนั้น
ข้อสำคัญต้องรักในศักดิ์ศรี
อยู่อย่างมีคุณค่าบรรดามีอยู่ให้สมหน้าที่ที่เราเป็น
ยึดคำสั่งประทับตราประกาศิต
อย่าถามว่าถูกผิดในความเห็น
ไม่อยากให้ถูกเชิดเปิดประเด็นจึงสงบเยือกเย็นให้เป็นไป
ลูกผู้ชายอยู่ที่ไหนได้ทั้งนั้น
แต่ที่นั่นคนต้องรักไม่ผลักใส
บัญชาการงานสำคัญเสร็จวันใดก็พร้อมเดินจากไปจากเชียงราย

พอเสร็จศึกก็ต้องพรากจากแม่สาย
เราไม่เห็นน้ำตาลูกผู้ชาย
เห็นแต่คนเชียงราย ไว้อาลัย แม้ไม่มีใครรู้
แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร
ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร
ก็จะไม่เสียใจ กับสิ่งที่เราได้ทำ
นะครับก็ขอให้ดวงวิญญาณท่านนะครับ

แล้วท่านจะอยู่ในใจของพวกผมตลอดไป
ขอบคุณครับครั้งหนึ่งที่เคยได้ช่วยชีวิตพวกผมทั้งสิบสามคนไว้ก็ ขอให้ท่านไปสู่ภพภูมิที่ดี

ใครจดจำแต่เราก็ยัง
นี่แหละครับคนดีไม่มีวันตายนะ

รวมถึงน้องตีด้วยที่พูดถึงท่านผู้ว่าหมูป่านะครับ
ส่วนเรื่องของการรับศพผู้ว่าหมูป่าจากโรงพยาบาลสิริราช

เดี๋ยวคุณผู้ชมรอติดตามในข่าวเที่ยงของเรา